ส่วนกรณีน้องที่อ้างว่าถูกบิ๊กองค์กรท้องถิ่นข่มขืน
น้องก็ออกมายืนยันว่าจริงแล้วถูกข่มขืนจริง
ไม่มีใครอยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์นี้นะคะ
ส่วนทางด้านของตำรวจก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีแล้ว
ในข้อหายักยอกทรัพย์เงินบริจาค
แล้วก็เตรียมอายัดตัวดำเนินคดีข้อหาข่มขืน

ทำเป็นไปช่วยเขารับบริจาคเอาเงินเข้าไปแท้

อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างที่เด็กหญิงวัยสิบเจ็ดปี
ในพื้นที่จังหวัดในพื้นที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
ที่อ้างว่าถูกนายนิยมสารสิทธิ
ผู้อำนวยการองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ

ซึ่งเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาเอง
ก็บอกว่าสงสารความเป็นอยู่ของน้อง
จะหาคนมาสร้างบ้านให้
ก่อนจะไปข่มขืนเด็กอายุสิบเจ็ดเนี่ยค่ะ
พอแม่รู้แม่ที่ป่วยเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ตรอมใจจนเสียชีวิต
แล้วก็ยังพบว่านายนิยมเนี่ยยังมาโกงเงิน
ที่ประชาชนบริจาคมากกว่าหนึ่งแสนบาท
เพื่อสร้างบ้านให้กับตัวของน้องวัยอายุสิบเจ็ดอีกด้วยนะคะ

เด็กหญิงผู้เสียหายไปพบพนักงานสอบสวน
ที่สถานีตำรวจภูทรเทพสถิตในจังหวัดชัยภูมิ

ซึ่งทั้งหมดข้อมูลที่ได้
ก่อนที่จะร่วมสอบปากคำกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพวันจันนี้นะคะ
เพราะว่าขั้นตอนตอนนี้ทำได้เพียงการลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้น
ยังไม่เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายนะคะ

ก่อนที่จะไปเข้าสู่ขั้นตอนการสอบปากคำของสหวิชาชีพวันจันนี้
เขายืนยันกับเราเลยนะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองและแม่
ยืนยันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
โดยเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการข่มขืน
โดยใช้ข้ออ้างในการสร้างบ้านให้

โดยคาดหวังให้ตัวเธอเป็นเมียน้อยด้วย

พร้อมยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องที่กุขึ้นมา
รวมถึงไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง
ตามที่นายนิยมคนที่เป็นบิ๊กในองค์กรของรัฐเนี่ยนะ
กล่าวอ้างฟังเสียงน้องหน่อยค่ะ ก่อนที่จะมาถึงนี่มันพาหนูแวะโรงแรมก่อน แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไป ใช่ มันโกหกว่าหนูอยากอาบน้ำแต่ที่จริงไม่ใช่ มันอยากข่มขืนหนู ตลอดที่ขับรถมา พาหนูแวะโรงแรมด้วย เออ
มันก็ถอดกางเกงมันออก แล้วทีนี้ ไอ้ตอนที่มันถอดกางเกงมันก็ ไอ้นั่นมันออกมาใช่
แล้วมันก็เอามือหนูไปช่วยมันด้วย

มีอีกหนึ่งข้อมูลที่น้องเนี่ยได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวด้วย
น้องเด็กหญิงผู้เสียหายเปิดเผยด้วยนะคะ
ว่าผู้เป็นแม่อาจจะถูกนายนิยมเนี่ยข่มขืนด้วย

สังเกตได้จากเมื่อนายนิยมมาบ้านมาข่มขืนแม่
อาการป่วยของแม่ที่มีโรคประจำตัวอยู่หลายโรคก่อนหน้านี้

เพราะว่าแม่มีโรคประจำตัวใกล้ผู้ชายไม่ได้

เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเรื่องจริงที่ตัวเองคับแค้นใจที่ออกมาเปิดเผยครั้งนี้
คุณผู้ชมคะที่หนักหนาไปกว่านั้นคือน้องเด็กหญิงผู้เสียหายรายนี้
มีลูกน้อยวัยเพียงสามเดือน
ที่เกิดขึ้นกับแฟนหนุ่มคนปัจจุบันค่ะ
แต่ว่าขณะนี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นแบบนี้ทำให้แฟนหนุ่มของเธอรับไม่ได้
ตัวน้องบอกว่าหากเป็นเช่นนี้ตัวเองตัวน้องเองก็พร้อมที่จะยอมรับกับการตัดสินใจของแฟนหนุ่ม
แล้วก็จะเดินหน้าเลี้ยงลูกคนเดียวต่อไป ค่ะ
ศาลจังหวัดชายภูมิแล้วก็ไปตั้งแต่ช่วงเช้าของวานนี้
ข้อหาก็คือยักยอกเงินบริจาคนะคะ
ส่วนข้อหาข่มขืนกระทำชำเรานั้นก็ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาในส่วนนี้ค่ะ